คุณผู้ชมฮะเวลาเราเห็นผู้สูงอายุ
ใช้โซเชียลมีเดียเออเราเห็นเออดีนะ

เออโอ้โหนี่มีการขายของอะไรด้วยเหรอ

แต่ไม่ใช่เหตุการณ์นี้เพราะว่า
ตัวลูกบังคับแม่นะ

เอ้า เมตตาให้ดอกหนึ่ง ขอบคุณนะคะที่ให้ดอกกุหลาบดิฉัน ขอบคุณ
นะคะที่ให้ดอกกุหลาบดิฉัน

ถ้าสมมุติเกิดว่าเขาขอมันจะมีพวกแบบว่าส่งแบบสติ๊กเกอร์

โอ้โหแล้วได้ยินเสียงที่

แต่เสียงแทรกเข้ามาตอนที่

กำลังพูดอยู่ไหมคุณผู้ชมโอ้โห

คนเขาก็เลยเข้าไป อวยพรคุณนะ เขาไปด่า

เพื่อจะขอบริจาคอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกมีอะไรบ้าง

อะไรแบบนี้จะได้เอาไปแลกเป็นเงินครับ

เดี๋ยวนะเขาใช้เฮีย เลยจริงๆ ใช่ไหม ไม่มี ไม่มีไม่เห็นกา ด่าตรงไหนอะ

แล้วคุณแม่ท่านก็ดูมีอาการเหมือนไม่แน่ใจเป็นผู้ป่วย

มานั่งไหว้ขอเงินขอของขวัญ

ถ้าไม่ได้เงินหรือได้ของขวัญที่แลกเป็นเงินได้

เอามาโพสต์ไว้กับรายละเอียดว่าเฮียจินคนนี้
น่าจะไลฟ์จากบ้านที่นครราชศรีมา

แล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่ที่โดนบังคับรายนี้ด้วย

มีการโพสต์ข้อความในธรรมนองไม่เกรงกลัวด้วยนะ

แต่ตอนนี้ กระทรวงพัฒนา สังคมและ ความมั่นคงของมนุษย์ไม่เห็นด่าด่าตรงไหนอะ

ไม่รู้คุณแม่โดนทำร้ายร่างกายบ้างหรือเปล่า

ผมว่าคนที่ติดออนไลน์

ไอ้พวกแบบเออส่งของขวัญดอกไม้ ไอ้เพชรอะไรอย่างเงี้ยเหรอมีป่ะมีเพชรป่ะไม่รู้นะ

แล้วต้องทำทุกวิถีทางให้ไปได้มาด้วยด้วยวิธีอะไรแบบนี้
แล้วยิ่งการบังคับแม่ไปทำแบบนี้
จริงผมอยากคุยกับหมอจิตเวทนะว่ามันเป็นโรคไหม
เป็นโรคอะไรไหมที่มันเป็นใหม่ในปัจจุบันนี้
มันอาจจะเพิ่งมามีในช่วงที่มีโซเชียลมีเดีย
เออไปกันใหญ่แล้ว ค่ะ